นาฬิกายี่สิบห้านาทีติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันต่อนะครับ
ถนนหนทางคือพื้นที่สาธารณะ
ดังนั้นใครที่จะเข้าไปอยู่ในพื้นที่สาธารณะแห่งนี้
ก็ต้องมีน้ำจิตน้ำใจให้กัน แล้วก็ต้องเคารพกฎจราจรด้วย
และก็ต้องระงับจิตระงับใจระงับอารมณ์ไว้หน่อย
ไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์คล้ายในคลิปนี้นะครับ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะครับที่โลกโซเชียลเขาเอามาแชร์กัน
แล้วก็เขียนข้อความให้ฉายาว่าซามูไรกลางซอยสวนผูนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยสวนภูกรุงเทพ
พยายามจะทั้งปาดทั้งแซงทั้งแทรกทั้งเบียดทั้งอะไรก็ตาม
ที่จะเบียดรถคันที่มีกล้องหน้ารถให้ได้นะครับ
คันที่มีกล้องหน้ารถเขาก็ไม่อยากให้เข้า

ไม่ว่าจะแซงออกไปเลนสวนทางจะตีกลับเข้ามาอะไรอย่างนี้นะครับ
ปรากฏว่าเดี๋ยวดูนะขับไปสักพักหนึ่ง
ลงมาแล้วเปิดกระโปรงกระโปรงหลังแล้วหยิบอะไรฮะ
โอ้โหมีดดาบสมุไรเนี่ยออกมานะครับ
คุณแม่เพื่อนขับรถไปส่งหลาน
เจอผู้ชายคนนี้ขับรถมาแทรกจึงไม่ให้เข้า
พอเขาแซงได้จอดรถลงมาเอามีดแล้วก็เดินมากระชากประตูรถคุณแม่เพื่อน
คดีที่ล็อกประตูไว้ไม่งั้นไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ก็ยังไม่แน่ชัดว่าเหตุการณ์นี้ได้มีการแจ้งความไว้แล้วหรือไม่
แต่บรรดาชาวเน็ตให้ความเห็นสุดท้ายว่าชายคนนี้ต้องถูกดำเนินคดี
เหมือนกรณีหัวร้อนบนถนนอื่นที่ผ่านมา
เพราะว่ามีภาพจากกล้องหน้ารถเห็นชัดเจนและเห็นอาวุธที่หยิบออกมาชัดเจนเลยนะครับ
โซเชียลก็ตั้งฉายาให้ผู้ชายคนนี้ว่าซามูไรกลางซอยสวนภูนะครับ